ท่านผู้ชมครับดูท่าทีของฝ่ายความมั่นคงรัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่หน่อยนะฮะ
ก่อนการชุมนุมของกลุ่มรัศดรวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ออกมาย้ำว่าวันพรุ่งนี้ห้ามผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรเข้าใกล้พื้นที่สำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
นี่ฮะ ทางนักข่าวก็ถามพลเอกประวิตรนะครับว่า ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยกังวลอะไรมากที่สุดนะครับ
พลเอกประวิตรบอกว่าห่วงเรื่องมือที่สามนะฮะแล้วก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ไปแล้วรวมถึงเรื่องม็อบชนม็อบด้วย
กำชับเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่าต้องไม่ให้เกิดขึ้นนะฮะบิ๊กป้อมบอกนะครับ
ไม่ได้เกินร้อยห้าสิบเมตรไม่ได้ ค่ะ กังวลเรื่องสถานการณ์ม็อบชนม็อบไหมครับท่าน ไม่มีหรอก
เห็นเสื้อเหลืองบางส่วนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปสมทบตรงนั้นด้วย อย่างนี้ ท่านรองค่ะตำรวจมีการรายงานสถานการณ์อะไรที่น่าเป็นห่วงน่ากังวลเรื่องมือที่สามเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมคะ ก็ต้องระวังมือที่สาม
แต่ว่าท่านกำชับเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ ในตัวท่านเองในฐานะที่ดูเรื่องของความมั่นคงท่านมีความเป็นห่วงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ครับ ก็ไม่ให้ไม่ให้
มีโอกาสมาชนม็อบกันม็อบม็อบไม่ได้นะ อย่างเรื่องของการสลายการชุมนุมเนี่ยค่ะเพราะว่าหลายคนกลัวว่าจะมีภาพอะไรของการสลาย

รัฐบาลกังวลว่าการชุมนุมจะเกิดความรุน

ปฏิบัติตามขั้นตอนของตำรวจที่ได้เตือนเอาไว้
ที่ผ่านมาทุกครั้งเมื่อมีการชุมนุมตำรวจ
ก็จะเตือนเป็นระยะว่าห้ามลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้าม
ซึ่งผู้ชุมนุมก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง
ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับ

ช่วงเช้าจะประชุมกึ่งออนไลน์ร่วมกับนักธุรกิจสหรัฐนะครับ
ขณะที่ราชการและเจ้าหน้าที่ก็ยังสามารถมาทำงานตามปกติได้
นี่โฆษกรัฐบาลบอกนะฮะ ค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ได้มีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมดูแลความปลอดภัย
แล้วก็รับมือกับสถานการณ์การชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
บริเวณโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ
พลตำรวจรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมทีมโฆษกได้ร่วมกันแถลงค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าทางตำรวจได้เตรียมความพร้อม
ใช้กำลังจากตำรวจภูทรภาคหนึ่งถึงแปด บชน และตชดจำนวนสามสิบเก้ากองร้อย
ก็คือ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ นายนะคะก็เตรียมไว้สำหรับการดูแลความปลอดภัย
ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมมีสองฝ่ายหากเลี่ยงได้ก็จะไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้กัน
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะคืออยากจะให้แยกกันอยู่อย่างน้อยก็คนละฝั่ง
ตำรวจจะเป็นกลางไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใคร
สำหรับการห้ามชุมนุมในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็เป็นไปตามกฎหมายนะคะ
กฎหมายมาตราเจ็ดพรบการชุมนุมสาธารณะ
ตำรวจจะมีการตั้งแนวเอาไว้ตำรวจจะมีการแจ้งเตือนทุกระยะ
มีทั้งระดับผู้กำกับรองผู้กำกับคอยประกาศแจ้งเตือนแล้วก็ดูแลความปลอดภัย
ก็คือไม่ให้เข้าพื้นที่ที่มีความสำคัญบริเวณโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ค่ะ
การอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่
เคลื่อนที่เร็วนะครับ ตั้งจุดตรวจค้น นะครับ
เพื่อป้องกันเหตุร้ายในพื้นที่ต่างๆนะครับในบริเวณห้าสอนอ
โดยรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนสามเสนชนะสง
ครามนางเลิ้งสำราญราษฎร์และสนดุสิตครับ ก็การจัดเตรียม
คุณผู้ชมคะสำหรับแนวกั้นจากการสอบถามเจ้าหน้าที่
ค่ะคือแน่นอนกลุ่มผู้ชุมนุมต้องอยู่ห่างจากแนวตำรวจ
ร้อยห้าสิบเมตรนะคะตำรวจบอกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ครับ
ทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าลักษณะแนวกั้นจะเป็นยังไง
ชั้นแรกจะมีรั้วลวดหนามหีบเพลงกั้นเอาไว้ก็จะมี
ตำรวจจำนวนนึงอยู่หลังแนวรั้วลวดหนามนะคะ แนวช
ที่สองก็จะมีรั้วรวดหนามหีบเพลงกั้นเอาไว้มีแท่งเบรี
สูงหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรคอยกั้นอีกชั้นหนึ่งมี
ตำรวจอยู่ด้านหลังแล้วก็มีรถน้ำจอดอยู่ด้านหลังอีก
ชั้นหนึ่งคาดว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พลตำรวจตรี ครับ
จิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฐานะ
รองโฆษกเนี่ยนะคะก็บอกว่าเพื่อความสะดวกในการ
เดินทางของประชาชนขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางรอบพื้นที่
สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ตีสี่ของวัน
พรุ่งนี้เลยนะคะแนะนำว่าให้ไปใช้เส้นทางโดยรอบแนะนำ
เส้นทางแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ให้หลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยง
ผลกระทบด้านการจราจรก็จะมีสี่เส้นทางตามภาพกราฟิก
เส้นทางแนะนำทางด้านทิศเหนือค่ะตั้งแต่ถนนสุโขทัย
ผ่านสะพานกรุงธนบุรีหรือว่าสะพานสังฮีนะคะ
ถนนนครชัยศรีถนนเศรษฐศิริถนนอำนวยสงครามสองก็คือ
เส้นทางแนะนำด้านทิศตะวันออกตั้งแต่ถนนพระรามหกถนน
กำแพงเพชรห้าและทางพิเศษศรีรัฐ เส้นทางที่สาม
นะคะก็แนะนำด้านทิศใต้ตั้งแต่ถนนหลานหลวงถนนราชดำ
นินกลางสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าถนนพื้นที่หลานหลวง
ถนนจักรพรรดิพงศ์ถนนวิสุทธิกษัตริย์สะพานพระรามแปด
บำรุงเมืองถนนพระรามหนึ่ง ส่วนเส้นทางที่สี่ก็
คือทางด้านฝั่งทิศตะวันตกอะค่ะตั้งแต่ถนนจรรย์สนิท
วงถนนบรมราชชนนีและถนนอรุณอมรินทร์นะคะ อันนี้
ก็คือแนะนำว่าหลีกเลี่ยงผลกระทบด้านการจราจร
เส้นทางนี้นะคะครับทีนี้ค่ะแนะนำให้เลี่ยงไปทางไหน
ตำรวจแนะนำว่าให้เลี่ยงแบบนี้นะคะกรณีเดินทาง
โดยใช้ทางด่วนก็คือจุดที่ปิดการจราจรทางด่วนยม
ราชจุดเดียวนะคะเส้นทางแนะนำตั้งแต่ลงทางด่วนพระราม
หกถนนพระรามหกก็คือมีแยกโรงกรองน้ำอะค่ะถนนนคร
ชัยศรีถนนสุโขทัยสะพานสังฮี กรณีลงทางด่วนจารุเมืองให้ใช้
เส้นทางถนนพระรามสี่ถนนเยาวราชแล้วก็มีฝั่งซ้ายนะคะ
จะเข้าถนนจักรวรรดิแล้วก็สะพานพระปกเกล้านะคะ สำหรับสถานที่ราชการสถานศึกษา ครับ
ปิดทำการในวันพรุ่งนี้ก็มีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทา
โรงเรียนเซ็นคาเบรียลกระทรวงศึกษาธิการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ค่ะอืมพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าผู้ชุมนุมยังไม่ได้มีการแจ้ง
การชุมนุมกับทางเจ้าหน้าที่นะคะการชุมนุมเป็นสิทธิ์ตามกฎหมาย
ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก็คือต้องแจ้งก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ต้องชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธส่วนเรื่องน้ำที่ใช้ฉีดมีสองส่วน
ส่วนแรกคือสารเคมีส่วนที่สองคือสีที่ใช้
ซึ่งไม่มีอันตรายสีม่วงและสีฟ้าเป็นสีย้อมทั่วไป
ส่วนสารเคมีเป็นแก๊สน้ำตาชนิดเหลวมีคุณสมบัติระคายเคืองสายตา
และการหายใจเล็กน้อยแต่ไม่มีอันตรายต่อชีวิต
อันนี้ตำรวจชี้แจงมาแบบนี้นะคะ ครับก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเริ่มปิด
พื้นที่ตั้งแต่คืนนี้แล้วนะฮะเพื่อที่จะวางแนวกั้นต่างนะครับ
ล่าสุดบรรยากาศในพื้นที่โดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จะเป็นอย่างไรนะครับ
เพราะว่าในพื้นที่เองปกติแล้วก็จะมีชาวบ้านมีชาวชุมชนนะฮะ
ที่ทำงานแถวนั้นหรือว่าทำมาค้าขายพักอาศัยอยู่แถวนั้นนะครับ
ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากชุมชนเทเวศวังแดงครับ
ตำรวจได้มีการเพิ่มมาตรการเข้มข้นในการดูแลความเรียบร้อย
บริเวณด้านหน้าสำนักงานทรัพย์สินขณะเดียวกันนะคะ
ก็มีการนำเอารถเมย์จำนวนห้าคันมาจอดไว้นะคะ
เพื่อที่จะมีการปิดกั้นทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมขณะเดียวกันจากการพูดคุยกับชาวชุมชนวังแดง
ก็บอกว่าพรุ่งนี้เตรียมที่จะพร้อมใจกันในการปิดกิจการหนึ่งวันนะคะ
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นดูแลความเรียบร้อยได้อย่างเต็มที่
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
เดี๋ยวดิฉันจะหลบให้ดูภาพบรรยากาศล่าสุดนะคะเราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหน้าสำนักงานทรัพย์สิน
พระมหากษัตริย์บริเวณนี้ปิดทำการไปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แต่ว่ายังคงมีเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่บริเวณด้านในหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
ขณะเดียวกันจะเห็นได้ว่าค่ำแบบนี้นะคะมีการนำเอารั้วลวดหนามค่ะ
ติดอยู่บนกำแพงของสำนักงานทรัพย์สินนะคะซึ่งเป็นการติดตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
แล้วก็วันนี้เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ ถัดจากบริเวณรั้วของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไป
เราก็จะเห็นว่ามีรถเมย์นะคะเป็นรถเมสีแดงของขอสมกค่ะ
ที่มีการนำมาจอดไว้จำนวนห้าคันซึ่งตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ
ว่ามีการนำมาจอดไว้เพื่อจุดประสงค์ใดนะคะแต่ว่าที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่ารถประจำทางนั้น
เป็นหนึ่งในอุปกรณ์เป็นหนึ่งในเครื่องกีดขวางที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ใช้สำหรับเรื่องของการปิดกั้นไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาอย่างพื้นที่สำคัญได้ค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวบริเวณด้านหน้าของสำนักงานทรัพย์สิน
ซึ่งต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นดูแลความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบทั้งทางด้านของถนนพิษณุโลก
หลังเวลาสี่ทุ่มของคืนนี้นะคะขณะที่ชาวชุมชนวังแดงค่ะวัน
ยังคงมีการทำการค้าขายกันตามปกตินะคะ
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ส่วนใหญ่ร้านรวงนั้นจะปิดไปค่ะ
โดยให้อาจจะมีการปิดบริการไปซะส่วนใหญ่นะคะ
แล้วก็เปิดบ้างในส่วนของจำพวกร้านขายน้ำนะคะ
ซึ่งประธานชุมชนวังแดงยอมรับนะคะว่าได้รับการประสานจากส่วนราชการ
เพราะว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัย
อีกทั้งได้พูดคุยกับชาวชุมชนแล้ว
กังวลเรื่องความเสียหายของทรัพย์สิน
พร้อมฝากไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะคะว่า
ให้ชุมนุมด้วยความสงบแล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงค่ะ
บางส่วนเปิดร้านครับบางส่วนเรื่องเกี่ยวกับขายน้ำขายอะไรเนี่ย
ก็ส่วนส่วนใหญ่จะปิดเขา

บอกไม่นอนอยู่ข้างนอกแล้วกว่า

เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิด
อย่างหน่วยงานราชการเองเขามาขอความร่วมมือกับเรายังไงบ้าง หน่วยงาน
เป็นแต่ว่าเขาบอกว่า พนักงานของเขาเนี่ยพรุ่งนี้หยุดหมด
มีแต่รอปภที่มาดูแลความเรียบร้อย
แล้วก็เนี่ยเขาเอารวดหนามกั้นเอาไว้ก็แค่นั้นเอง
เพราะว่าผมก็ดีนะการป้องกันไม่ให้เผื่อว่าที่ที่กลัวกลัวคนบุคคลสวมรอยอะ
กลัวมากมือที่สามสวมรอยบางทีมีเรื่องอะไรกัน
เดี๋ยวก็มุดเข้าบ้านหรืออะไรนี่เรากลัวเหมือนกัน
จะฉวยโอกาสลักษณะนั้นกลัว
ทางด้านของนางสาวสุภาพรบรรเทาอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งขายก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ส้มตำบริเวณด้านหน้าสำนักงานทรัพย์สินบอกว่า
ปกติจะเปิดร้านแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาแล้วก็หยุดอาทิตย์และจันทร์นะคะ
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ตั้งใจที่จะหยุดหนึ่งวัน
เพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็อยากอำนวยความสะดวกให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ป้าพรก็มาตั้งร้าน ตีห้าจนถึงบ่ายสามโมงก็เลิก
ก็เลิก ปกติก็จะขายประมาณนี้ใช่ไหม จ้ะ
พอรู้ว่าตอนแรกพอรู้ว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาเนี่ยเราเราก็เออคิดว่าเราจะหยุดขาย
จะหยุดเองป้าพรก็จะหยุดเลย ไม่ขายอยู่แล้ว

หยุดเพื่อแบบว่าเราห่วงความปลอดภัยของเรามากกว่า
ทรัพย์สินของเรามากกว่า
นอกจากการที่เราได้พูดคุยกับชาวชุมชนวังแดงแล้วนะคะ
เรายังได้ลงพื้นที่สำรวจบริเวณโดยรอบของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ซึ่งเป็นเขตพระราชฐานต้องบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากบริเวณนี้
เจ้าหน้าที่มีการเตรียมความพร้อมรับมือกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ประกาศว่าจะชุมนุมในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้
โดยนัดรวมพลที่อนุสวรีประชาธิปไตย
ถนนราชดำเนินกลางในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกา
จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่มีการนำเอารั้วลวดหนามมาวางไว้บนกำแพง
รอบพื้นที่ของสำนักงานทรัพย์สิน
พร้อมกับนำป้ายข้อความเขตพระราชฐานมาปักไว้บนทางเท้าริมกำแพงด้วย
นั่นหมายถึงว่าตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะฉบับปัจจุบัน
มีข้อความมีข้อห้ามในหลายอย่างด้วยกันนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือการห้ามชุมนุมเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากเขตพระราชฐานนั่นเอง
นอกจากการล้อมรั้วด้วยรั้วลวดหนามแล้วนะคะ
ก็ยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
บริเวณโดยรอบแล้วก็บริเวณตรงข้ามกับสำนักงานทรัพย์สินด้วยนะคะ
รวมไปถึงมีการนำเอาตาข่ายกลองแสงหรือว่าแสลนสีดำมาปิดกั้น
ริมคลองพดุงกรุงเกษมเพื่อปิดกั้นการมองเห็นของสำนักงานทรัพย์สินด้วย
ส่วนรถประจำทางที่การชุมนุมครั้งที่ผ่านมา
จะถูกนำมากีดขวางกลุ่มผู้ชุมนุม
ต้องบอกว่านอกจากบริเวณหน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้ว
ทีมข่าวก็ยังพบว่ามีรถเมย์ร่วมบริการอีกเก้าคันนะคะ
ที่จอดเตรียมไว้บริเวณหน้าวัดมกุฎกษัตยารามราชวรวิหารถนนกรุงเกษม
กรุงเกษมนะคะไม่ไกลจากสำนักงานทรัพย์สินมากนักค่ะ
ทางด้านของการสัญจรทางน้ำนะคะทางคลองพดุงกรุงเกษม
ยังสามารถใช้การได้ปกติแต่ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีมาตรการ
เพื่อป้องกันการเข้ามาในพื้นที่ชั้นในของกลุ่มราศดรได้หลังจากนี้ค่ะ
ขณะที่การเดินทางโดยสารโดยรถสาธารณะแล้วก็ทางน้ำวันนี้
ประชาชนยังสามารถสัญจรได้ตามปกตินะคะ
แล้วก็จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ขอสมกก็บอกว่า
ขสมกจะปรับแผนตามที่ตำรวจประสานข้อมูล
เท่าที่ทราบก็คือจะมีการปิดกั้นการจราจรตีสี่หรือว่าเช้ามืดของวันพรุ่งนี้
แล้วก็ขอให้ประชาชนที่จำเป็นจะต้องเดินทางมายังพื้นที่ที่มีการชุมนุม
ขอให้ติดตามข้อมูลจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลด้วยค่ะ
โดยปกติแล้วสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็จะเปิดให้ทำการ
ในเวลาแปดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็หยุดวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ
แต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวัน
สำนักงานทรัพย์สินนั้นปิดทำการหนึ่งวันค่ะ
ส่วนมาตรการต่างๆในการดูแลความเรียบร้อย
คาดว่าหลังเวลาสี่ทุ่มคืนนี้จะมีความเข้มข้นมากขึ้น
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากสำนักงานทรัพย์สิน

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ